เอาล่ะไปดูซิไปดูความเดือดร้อนทนทุกข์ทรมานตกทุกข์ได้ยาก
ของแรงงานไทย วิกฤตสงครามปะทะเดือดฉนวนกาซา ค่ะ
คือไม่สบายใจมากขึ้นทุกวันแล้ว
แล้วตอนนี้ก็เป็นการตอบโต้กลับ
จากอิสราเอลแล้วด้วยแล้วก็หนักหน่วงด้วยนะ

กระทรวงการต่างประเทศรายงานยอดแรงงานที่เสียชีวิตจากเหตุสู้รบในอิสราเอล เพิ่มขึ้นครับ
ขณะนี้รวมเป็น สิบแปด ศพแล้วครับ
นายจักรพงศ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยบอกว่า
ได้รับรายงานว่ามีแรงงาน ไทย เสียชีวิต จากเหตุสู้รบ ในประเทศ อิสราเอล เพิ่ม อีก หก ศพครับต้อง ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทาง เอ่ออิสราเอลเอง เนี่ย ยัง ไม่สามารถ
รวมเป็นสิบแปดศพแล้ว
โดยข้อมูลนี้ยังเป็นข้อมูลที่รายงานจากนายจ้างนะครับ
ยังไม่ใช่เป็นการรวบรวมจากทางการอิสราเอลเนื่องจากเหตุผลเดิมครับ
เหตุผลเดิมครับทางการของเขายังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้
เพราะยังมีการสู้รบอยู่ตลอดเวลาจึงยังไม่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
ขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับอยู่ที่ เก้า คน
และคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันยังอยู่ที่ สิบเอ็ด คน
ทางการอิสราเอลนะครับได้อพยพคนไทยจากพื้นที่เสี่ยงอันตรายออกมาได้มากขึ้น
ตอนนี้เนี่ยได้ประมาณ ห้าพัน คนแล้วคนไทยนะ เยอะไหมเยอะครับ
แต่คุณผู้ชมครับคนไทยในอิสราเอลมีถึงประมาณ สามหมื่น คนครับ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทาง อิสราเอลเองเนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ทั้งหมดซึ่งถามว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเป็นทางการเนี่ยยังยังไม่
สามารถตอบได้ แต่ว่าถ้าเกิดจากการรายงานของทางนายจ้างเนี่ยก็มีมีรายงานเข้ามาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น สิบแปด คนครับ สำหรับรายชื่อคนไทยที่เสียชีวิตทั้ง สิบแปด ศพนะครับ
คุณผู้ชมเราได้รายชื่อมาแล้วแต่ที่ได้รับการยืนยันจากญาติเนี่ย
มี สิบเอ็ด ศพด้วยกันได้แก่
นายสมควรพันธ์สะอาดครับภูมิลำเนาท่านอยู่จังหวัดนครพนม
นายไกรสอนอรันถิต จังหวัดอุดรธานี
ในดัวแทร่ย่างจังหวัดเชียงรายครับ
นายนันทวัฒน์ปิ่นใจจังหวัดสกลนคร
นายธวัชชัยแทร่เท้าจังหวัดน่าน
นายจักรพงศ์จันทรเสนาจังหวัดอุดรธานี
นายอนุชาโสภากุลจังหวัดอุดรธานี
นายธีรพงศ์กลางสุวรรณจังหวัดอุดรธานี
นายอภิชาติกุสรำจังหวัดขอนแก่น
นายพงเทพกุสรำจังหวัดขอนแก่น
เมื่อสักครู่คนที่ชื่ออภิชาติกับพงเทพนี่เป็นพี่น้องกันนะครับ
นายพิชิตนาจันทร์จังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมครับทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศเปิดหมายเลขฉุกเฉิน
ผมแนะนำให้คุณผู้ชมที่ติดตามมีญาติหรือว่าต้องการความช่วยเหลือ
ขอเป็นจอใหญ่เลยครับช่องทางการติดต่อขอเป็นจอใหญ่เลย
ขอความกรุณาแคปดีกว่าเพราะว่าผมว่าท่านน่าจะจดไม่ทัน

หมายเลขแรกเป็นหมายเลขสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟนะครับ

หมายเลขที่สองกรมการกงศูนย์เนี่ยนะครับท่านโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

สาม กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ
อันนี้มีหลายหมายเลขเลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้มีหลายหมายเลข
แล้วก็ยังมีอีเมลนะฮะที่ท่านสามารถจะใช้เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
เพื่อป้องกันการจดผิดและสะกดผิดนะครับ
ผมขอให้ท่านแคปหน้าจอเอาไว้ก่อน
ขอความช่วยเหลือกรณีคนไทยในอิสราเอลนะครับ
ไว้สักนิดนะทิ้งไว้สักนิดนะครับเผื่อจะสแกนนะฮะ
นี่สแกนไว้ได้เลยนะ อ่านะครับ
ทั้งนี้เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือ
และเป็นช่องทางให้พี่น้องคนไทยสอบถามเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ อืม

หลังจากที่อิสราเอลเขามีการประกาศตัดน้ำตัดไฟจุดตรงฉนวนกาซ่า
เพื่อเป็นการตัดกำลังทางฮามาส
ทีนี้คุณผู้ชมทางฮามาสเองซึ่งเป็นตัวแทนของปาเลสไตน์เขาก็บอกเลยนะว่า
ตัวประกันของอิสราเอลที่เขาจับไว้
หลังจากนี้จะสังหารตัวประกันของอิสราเอลทีละคนทีละคนทีละคนน่ะ
ถ้าเกิดอิสราเอลยังมาโจมตีโดยที่ไม่บอกล่วงหน้าแบบนี้
สถานการณ์ที่แรกที่เราติดตามข่าวเอ๊ะจะคุยกันได้ไหม
จะมีการทำสัญญาหยุดยิงอะไรกันได้ไหม
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านกองพลน้อยอันกอซัมของกลุ่มติดอาวุธฮามาสเนี่ย
ระบุเอาไว้บอกว่าจะไม่มีการเจรจาเกี่ยวกับตัวประกันที่จับมาจากอิสราเอลค่ะ
แล้วก็ขู่ด้วยว่าจะสังหารตัวประกัน
ถ้าเกิดว่าอิสราเอลมีการยิงโจมตีพลเรือนในฉนวนกาซ่า
โดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าอีก
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอล
นายเอลีโคเฮนก็เปิดเผยค่ะ บอกว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยได้จับตัวประกันไปร้อยกว่าคน
ระหว่างการบุกโจมตีหลายเมืองของอิสราเอลอย่างคาดไม่ถึง
เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้กองทัพอิสราเอลเนี่ยโจมตีตอบโต้อย่างหนักหน่วง
และนี่แหละเป็นเหตุให้ยอดผู้เสียชีวิตทั้งในอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายทะลุไปกว่า หนึ่งพันหกร้อย ศพแล้วนะคะ
ส่วนรายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาจากสำนักข่าวอัลจาซีรา
กระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์สมาคมเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์แล้วก็หน่วยแพทย์อิสราเอลก็รายงานตรงกันนะคะ
บอกว่ายอดผู้เสียชีวิตในปาเลสไตน์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่ ศพ บาดเจ็บอีกกว่า สี่พัน คน
แล้วก็ยังมีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตในเขตเวสต์แบงก์อีก สิบเจ็ด ศพ ได้รับบาดเจ็บอีก เก้าสิบ คน
อันนี้คือฝั่งปาเลสไตน์นะ ส่วนในอิสราเอลเนี่ยมีชาวอิสราเอลเสียชีวิตอย่างน้อย เก้าร้อย ศพ บาดเจ็บอีกอย่างน้อย สองพันหกร้อย คน
ทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตจากการสู้รบทั้งสองฝ่ายเนี่ยตอนนี้ทะลุไป หนึ่งพันหกร้อย ศพแล้วนะคะ
ด้านองค์การสหประชาชาติก็ระบุว่าการโจมตีตอบโต้ทางอากาศของอิสราเอลเนี่ยทำลายบ้านเรือนบ้านเรือนไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หลังในฉนวนกาซา
และอีกเป็นพันหลังเลยได้รับความเสียหาย
นอกจากนี้ก็รายงานด้วยค่ะ บอกว่ามีประชาชนที่เคยอาศัยอยู่ในเขตกาซาเนี่ยกลายเป็นผู้พลัดถิ่นไปแล้วตอนนี้ทะลุแสนสองหมื่นกว่าคนค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้นายโยอาฟ แกลลันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลก็มีคำสั่งให้ปิดล้อมฉนวนกาซา
ทั้งหมด คือเราก็มีรายงานไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็มีการประกาศด้วย
ตัดน้ำตัดไฟงดส่งอาหารงดส่งเชื้อเพลิงเข้าไปในฉนวนกาซ่า
ครับ แล้วคิดดูนะคุณผู้ชมตรงนั้นน่ะมีคนอยู่คือพื้นที่
ตรงฉนวนกาซ่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกรุงเทพมหานครคือแค่หนึ่งในสาม
เล็กนะแต่มีคนอยู่ถึงสองล้านสามแสนกว่าคน ถือว่าหนาแน่นมาก
ใช่ค่ะและคำสั่งนี้มีขึ้นหลังจากที่กองกำลังป้องกันอิสราเอล
เขาประกาศไงว่าสามารถยึดพื้นที่ทั้งหมดรอบฉนวนกาซ่าคืน
จากกลุ่มฮามาสได้สำเร็จนะคะ คือมาตรการหรือว่ายุทธศาสตร์
การตัดน้ำตัดไฟเนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นยุทธศาสตร์เบื้องต้น
ที่มุ่งหวังให้อยู่กันไม่ได้ พอคนไม่มีไฟไม่มีน้ำ
กินไม่ได้อยู่ไม่ได้คราวนี้อิสราเอลหวังว่าฮามัสจะยอมจำนวนนะครับ
นี่แหละครับเป็นการกดดันกันไปกดดันกันมาครับ อืมโอ้โหแล้ว เป็นการตอบโต้
ในสองสมรภูมิเลยคือทาง ฝั่งอิสราเอลด้วยแล้วก็บริเวณฉนวนกาซาด้วย ฮะ
เมื่อสักครู่เป็นภาพกว้างคุณผู้ชม